เอ๊ะขึ้นมาทันทีว่าจะไปเที่ยวได้ไง
ช่วงนี้มันยังไปไหนลำบากลำบากนะ

วางแผนล่วงหน้าไว้ก่อนเผื่อจะไปเที่ยวที่นี่
ที่จังหวัดแพร่เขามีพื้นที่หนึ่งที่พร้อมจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้ว
ซึ่งอยู่ตรงไหนไปติดตามเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
แม่ ผมขอบคุณทีมงานจริงๆนะครับหน้าตาผมดูสดใสมากเลยกลุ่มมากเลย

สักพักคุณจะได้เห็นฮะพื้นที่ที่เขาเรียกกันว่า ว่า

อ๋อ เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงดอนหมาจอก
วันก่อนเพิ่งเล่าไว้ว่ามีคนออกไปหาของป่าเยอะ
ยังมีอีกยังมีอีกเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังน้องใบตอ
นี่ครับตามภาพลักษณะมันจะเป็นเสาดินเหมือนกำแพงเลยคุณดูสิ
เห็นไหมเห็นไหมเป็นดอนแบบนี้
ทางด้านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านถิ่นร่วมกับคุณภาสกรมอกรอง
เขาร่วมกันเลยนะออกสำรวจเส้นทางในการท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
ที่บริเวณป่าชุมชนตำบลบ้านถิ่นอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นี่แหละ
ปกติชาวบ้านเขาจะใช้ประโยชน์ร่วมกันกับบริเวณตรงนี้ในการเก็บอะไรรู้ไหม
เก็บเห็ดน้องใบตองที่คุณเล่าถึงที่อีกที่หนึ่งเขาก็เก็บเห็ดเหมือนกัน

เพราะว่าดอนแถวนี้มันส่วนใหญ่มันจะมีเห็ดไงครับ
คุณผู้ชมครับในอดีตเนี่ยป่าบริเวณนี้เป็นที่อยู่อาศัยของฝูงสุนัขป่า
หรือชาวบ้านเขาเรียก ว่าดอนหมาจอก หรือภาษาชาวบ้านชาวบ้านเลยนะ ฮูหมา ฮอนกฮูกนะอ่า ใช่ อ๋อ
ฮูหมาก็คือโพรงโพรงของหมาป่าที่ใช้ที่อยู่เป็นที่อยู่
อาศัย ก็คือเป็นรูนั่นแหละ เขาเรียกเป็นภาษาชาวบ้านว่าฮูฮู ค่ะ อืม
แต่จริงก็คือรูก็คือโพรงเป็นรังที่อยู่ของฝูงหมาป่าหรือว่าสุนัขจิ้งจอก
ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นเสาดินที่ถูกน้ำฝนมันกัดซะ
จนปรากฏเป็นโอ้โหความสวยงามทางธรรมชาติ
เหมือนกับอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าเหมือนกับแพะเมืองผี
แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดแพร่ที่ตำบลน้ำชำ
ซึ่งอยู่ติดกันกับดอนหมาจอกแห่งนี้นี่แหละ ค่ะ
สวยงามแบบนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเขาเดินทางเข้าไปไม่ได้ไปเล่นธรรมดา
ลองไปเที่ยวที่นี่ได้คุณผู้ชมอยากจะแนะนำให้ไปเหมือนกัน

แวะเที่ยวกันก่อนที่แพร่นี่ก็น่าเที่ยว